ค้าแม่ค้าแล้วก็ชาวบ้านเขาก็ช่วยกันแชร์คลิปของคนร้ายนะไปซ้ำเติมเขาในช่วงเวลานี้นะครับ
ออกขโมยทรัพย์สินตามร้านค้าต่างต่างค่ะคือช่วงนี้ก็แม่เขาก็ลำบากกันอยู่แล้วนะ
เข้ามาตรงนี้ฮะ คือ ตรงนี้จะมีเคาน์เตอร์นะที่เขาขายของเวลากลางวันอะ
ที่เห็นตรงนี้ไม่ใช่รักความสะอาดนะครับทุกผู้ชมครับ
คือจังหวะน่าจะมีใครเดินผ่านเห็นไหมฮะ
แล้วก็ทำเป็นหยิบสเปรย์แอลกอฮอล์มาพ่นล้างมือแล้วก็คุยกับเขา
ทำตีเนียนว่าคุยกับเขาอยู่
ก็แสดงว่าอาจจะเป็นคนแถวนี้นี่แหละใช่ไหมฮะ
แต่ใส่แมสมาใส่หมวกมา
นี่คือต้องปล่อยภาพไปเรื่อยนะฮะ
คือพอทำเป็นตีเนียนเนี่ยเหมือนกับทีแรกตั้งใจจะมาขโมยของพอเห็นคน
หยิบสเปรย์แอลกอฮอล์มา พ่นมือนะ
เสร็จแล้วเนี่ยพอคนที่เขาเดินผ่านมาหรืออาจจะเป็นรอปภรอปภอะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้
หรือเป็นคนแถวนั้นพอดีหรือเปล่าหรืออาจจะไม่รู้จักหรอกแต่ถ้าทำเป็นคุยไปอย่างนั้นแหละ

เสร็จแล้วเนี่ยพอเข้าไปแล้วทีนี้ค้นเลยฮะนี่ค้นเลย
เปิดลิ้นชงลิ้นชัก เห็นไหมไฟฉายนี่หยิบหาเปิดหมด
นี่ครับทุกผู้ชมครับควักไฟฉายมานะฮะ
ส่องรื้อค้นเอาทรัพย์สินของเขาไป แล้วก็จากไปแบบเนียน
เช้ามาก็นั่นแหละฮะเจ้าของเจ้าของเข้ามาก็อ้าว
ถูกลื้อถูกค้นทรัพย์สินของมีค่าก็ถูกเอาไปแล้ว
เอาไปโพสต์ในเฟซบุ๊กนะครับทางเจ้าของ
คลิปเจ้าของร้านเนี่ยบอกปิดร้านตั้งแต่ช่วงหัวค่ำนะ
ในกลุ่มสังคมออนไลน์ของจังหวัดตากเนี่ย
เขาบอกเมืองตากช่วงนี้ขโมยเยอะคนร้ายมาขโมยของที่ร้านค้าแถว
กศสาขาเมืองตากและพื้นที่ใกล้เคียง โปรดระมัดระวังกันด้วย
มีคนในเฟซบุ๊ก เอาคลิปมาแชร์ต่ออีก บอกไม่รู้จะคนเดียวกันหรือเปล่านะ ค่ะ
แต่มีอีกสองที่ที่โดนนะครับถูกย่องมาขโมยทรัพย์สินนะฮะ
รายนึงเนี่ยบอกเกิดเหตุ ยี่สิบ ตุลาคม มาขโมยอาหารสดในร้านขายเนื้อสัตว์แช่เย็น
นี่ภาพจากกล้องวงจรปิด นี่กลางวันก็มา เดี๋ยวนี้ไม่กลัวกันแล้ว
นี่ฮะ กลางวันแดดส่องอย่างนี้ก็มานะฮะ จากนั้นเนี่ยอีกรายหนึ่งนะครับ
นี่จอดรถแล้วก็ลงไปลื้อเลยนะ เอาเนื้อสัตว์ของเขาไปอาหารสดเนี่ย
เอาของเขาไปหมดเลย นี่ฮะอีกรายหนึ่งนี่ครับทุกผู้ชมครับ ในหอพัก ค่ะ
ดูนะหอพักในพื้นที่อำเภอเมืองตาก ตอนที่วิ่งตอนแรกเห็นไหม
วิ่งแบบทำเป็นก้มก้มวิ่งวิ่งไปตอนแรกอะนะเหมือนกับจะหลบเห็นไหมนี่นี่เหมือนกับหลบพวกประตูกระจกห้องเขา อ่า ค่ะ
แล้วไปส่องส่องตามห้องต่างนี่ครับ ก็เลยไม่รู้ว่าจะเป็นคนเดียวกันรายเดียวกันหรือเปล่านะ
ทั้งสามรายนะ แต่ก็ฝากสภ.เมืองตากนะฮะทางประชาชนก็บอก บอกว่ายังไงก็ช่วยดำเนินการแกะรอยให้หน่อย
ตอนนี้ก็มีกล้องวงจรปิดเป็นหลักฐาน โอ้โห คือพวกนี้เนี่ยอย่างนี้เขาเรียกลักเล็กขโมยน้อย
แต่ไอ้ลักเล็กขโมยน้อยเนี่ยนี่คือความเดือดร้อนของชาวบ้านเขา แล้วไม่แน่ใจว่าก่อเหตุมาแล้วกี่ครั้งต่อกี่ครั้ง
แล้วถ้าไม่จับมันก็จะย่ามใจ เนี่ยผ่านมาเจอร้านเดียวเป็นพวกขายอาหารเนื้อสัตว์ ก็จะก่อเหตุไปเรื่อยๆนะคะ
แบบสดสดแช่เย็นแช่แข็งเอาไว้อะ คือลงไปแล้วก็เอาแล้วพวกนี้ไม่มีกลัวนะ
ค่ะไม่สนใจกลางวันกลางคืนมีคนไม่มีคนคือแบบกล้าที่จะไปก่อเหตุนะคะ
ใช้วิธีตีเนียน เวลามีใครผ่านไปผ่านมาก็จะทำเป็นเหมือนกับว่า
ไอ้พวกเนี้ยคือคนของร้านนี้นี่แหละอ่า เนี่ยเห็นไหมลงมาแบบไม่มีกลัวเลย
นะคะต้องจับให้ได้นะคะ อืม ครับ